คุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของคดีความการพาดพิงกันหน่อย
คุณผู้ชมยังคงจำได้นะครับอดีตผู้ดำเนินรายการ
รายการชุวิตตีแสกหน้าทางไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
คุณชุวิตกระมวลวิสิตตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีการไปพูดพาดพิง
ถึงนายยงยุติยภัยรัฐเรื่องของการฟอกเงิน
ล่าสุดมีการออกมาแถลงข่าวขอโทษแล้วกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็ฝากฝั่งหนึ่งก็มีการถอนฟ้องทุกคดีด้วย
นายชูวิทย์กระมวลวิสิตอดีตผู้ดำเนินรายการชูวิตตีแสกหน้าทางไทยรัฐทีวีครับ
แล้วก็ไปกล่าวพาดพิงทำให้ประชาชนคุณผู้ชมเข้าใจผิดว่านายยงยุทธนั้นนำเงินที่ได้มาไม่ชอบด้วยกฎหมายจากการค้ามนุษย์
แล้วก็ไปฟอกผ่านการปั่นหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็มาฟอกเงินผ่านการไปสนับสนุนสโมสรฟุตบอลเชียงรายยูไนเต็ดนะฮะ
ไปฟังเสียงคุณโชวิตหน่อยนะครับ
คดีวิกตอเรียผมเป็นคนเปิดประเด็น จนกระทั่งศาลได้ลงโทษนายกำพล
แต่อย่างว่าล่ะครับเมื่อผมเป็นสื่อ ระเบิดปลาขึ้นมามันก็กระเด็นกระดอนไป
ผมกับพี่ยงยุทธสนิทกันรักและเคารพแก แกเป็นสสมีคุณภาพที่ของเชียงรายและเกี่ยวข้องพัวพัน

ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพี่ยงยุทธ์
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเชียงรายยูไนเต็ด

ทนายความที่ได้รับมอบหมายจากนายยงยุทธ์
ระบุว่าคดีที่นายยงยุทธ์ได้ไปฟ้องก่อนหน้านี้
ก็จะดำเนินการถอนฟ้องคดีให้ทั้งหมดนะครับ
หลังทราบว่านายชูวิทย์นั้นที่ก่อนหน้านี้ได้ทำหน้าที่สื่อมวลชน
อาจจะนำเสนอข่าวไปโดยความรู้เท่าไม่ถึงการ
ก็เป็นการยุติมวยคู่นี้ไป
ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ